ต่อต้านและถูกลงโทษทั้งจากกฎหมายสังคมจำนวนมากครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ข่าวการเมืองในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
ต้องให้ความสำคัญกับข่าวนี้ครับ
ข่าวนี้โผล่ขึ้นมาในช่วงปลายสัปดาห์

ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่คนไทย
ต้องให้ความสำคัญและสนใจครับ
มีหัวข่าวหนังสือพิมพ์หลายฉบับ

เช่น ดัชนีโกงพุ่งใต้โต๊ะระบาด
รัฐเสียหายสองแสนล้านบาท

ชี้จ่ายใต้โต๊ะพุ่งสาม
นี่เป็นโพลของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ย
เขาจะทำผลสำรวจเรื่องแบบนี้

ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ย

แม้ขนาดองค์กรต่างประเทศ
เวลาเขาจะมาสำรวจ
อะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจ

เขาใช้บริการของหอการค้าไทยนะครับ

คนที่เป็นอธิการบดีเนี่ย

อาจารย์สวนีไทยรุ่งโรธ
ท่านเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย

แถลงถึงว่าเดือนธันวาคมหกสิบ
ซึ่งทำสำรวจทุกหกเดือน

เขาไปสำรวจ สองพันสี่ร้อย ตัวอย่าง

ดัชนีสถานการณ์คอรัปชั่นไทย

แย่ลงจากเดือนมิถุนายน

สถานการณ์คอรัปชั่นไทยในปัจจุบันเนี่ย

แย่ลงจากเดือนมิถุนายน สองพัน

แย่ลงจากเดือนมิถุนา

ท่านแยกให้ดูรายละเอียดเลยนะครับ

ดัชนีปัญหาและความรุนแรง

แย่ลงจากเดือนมิถุนา

จาก สี่สิบสี่ แย่ลงมาเป็น สี่สิบสอง

ณีการป้องกันคอลลับชั่น

แย่ลงจากเดือนมิถุนาหกสิบ

ซึ่งดีขึ้นกว่าเดือนมิถุนายนหกศูนย์

เพราะว่าในสังคมออนไลน์
ทั้งหลายเนี่ยเขาให้ความสำคัญ

พออาจารย์สวนีอธิการบดี

ผู้อำนวยการศูนย์พยากรเศรษฐกิจ

ที่มีประสบการณ์ด้วยตัวเอง

หรือนักการเมืองที่ทุจริต

คนที่มาบริหารประเทศเนี่ย
วัดว่าเนี่ยก็คือนักการเมืองซึ่งเพิ่มขึ้นจากเดือน

แล้วในรอบสามปีที่ผ่านมา

อันนี้ก็ลดลงจากเดือนมิถุนาหกศูนย์

ผู้ประกอบการต้องจ่ายแค่ราชการ

ของงบประมาณรายจ่ายทั้งหมด

เขาไม่ได้ไปถามความรู้สึกคนทั่วไปนะ

หรือคนที่ไม่ประมูลภาครัฐ

เขาไปถามคนที่เกี่ยวข้องกับภาครัฐ

อะไรที่เกี่ยวข้องกับภาครัฐ

แต่ถามคนที่เกี่ยวข้อง

เหล่านี้คือตัวเลขที่ปรากฏออกมา

แม้กระทั่งเมื่อมาเปรียบเทียบกันเองในช่วง
มากลับพุ่งแรงขึ้น อันนี้คืออะไรล่ะครับ

มีสองเรื่องใหญ่จำได้ใช่ไหมครับ

ความแตกแยกวุ่นวายในประเทศ

ซึ่งมาจากฝ่ายภาคการเมือง
แต่ทีนี้ สามสี่ ปีที่ผ่านมา

อันนี้น่าชะงนว่า
ทำไมสถานการณ์ยังรุนแรงอยู่
การทุจริตคอลลับชั่นแน่นอนมีสองส่วนครับ

เป็นส่วนที่จ่ายไปถึงที่เรียกกันว่านักการเมือง

เพราะช่วงนี้ช่วงที่ผ่านมา
มีโครงการอภิมหาโปรเจกต์

ฉะนั้นตัวเลขตรงนี้สูงขึ้น

ก็ไปจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในส่วนต่าง
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในส่วนต่างเนี่ย
ตอนที่รัฐบาลมาจากพักการเมือง
นักการเมืองก็บอกว่าไปคุมลำบาก
กฎเกณฑ์กติกาต่างคุมกันลำบากมาก
ก็มีการรั่วไหลทุจริตกัน

เป็นหน้าที่ของคนที่เป็นรัฐบาล

อ้าว แล้วพอคราวนี้ตัวเลขออกมา
ชัดเลยครับว่าในระดับเจ้าหน้าที่

ก็แปลว่าการควบคุมกำกับ

หยิบเรื่องนี้มาพูดอีกครั้งหนึ่ง

ข่าวนี้จะต้องเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาอีก

ข่าวนี้ไม่อยากให้คนคิดว่า
ภาษิตโบราณที่เขาบอกว่า
ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง